มีข่าวดีมาบอกสำหรับนักเสี่ยงโชคครับล่าสุดในวันนี้
คอรมอก็มีมติเห็นชอบนะครับให้สำนักงานสลากนะครับ
จำหน่ายสลากรูปแบบใหม่เป็นสลากดิจิทัล
ประธานกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกนะครับว่า
ที่ประชุมคอรมอก็มีมติเห็นชอบในหลักการครับให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มีอำนาจในการออกผลิตภัณฑ์สลากรูปแบบใหม่สองประเภท
คือลอตเตอรี่หกตัวหรือว่า แอล หก ที่ขายอยู่ในปัจจุบันนะฮะ
ทั้งแบบตีพิมพ์แต่ว่าแบบใหม่คือให้ขายในรูปแบบของสลากดิจิทัลด้วยนะครับ
ก็เป็นการเพิ่มช่องทางในการเสี่ยงโชคให้กับประชาชน
แล้วก็เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาการจำหน่ายสลากเกินราคา
รวมทั้งเรื่องของการขายหวยใต้ดินครับโดยสำหรับสลากสามตัวนั้นเนี่ยนะครับ
จำหน่ายในรูปแบบของสลากดิจิทัลครับนะฮะง่ายคุณผู้ชม
แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้มีการกำหนดแพลตฟอร์มนะคุณผู้ชมเองก็สามารถเข้าไปกดเลือกตัวเลขได้
ด้วยตัวเองครับเป็นเลขสามหลักตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้า เก้า
เลือกซ้ำกันได้เบื้องต้นราคาใบหนึ่งก็ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาท
โดยจะออกรางวัลเดือนละสองครั้งคือทุกวันที่หนึ่งกับสิบหกของเดือนครับ
เหมือนการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล เงินรางวัลจะนำรายได้จากการจำหน่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์มาเฉลี่ยเป็นเงินรางวัลครับ
ก็จะมีรางวัลเลขสามตัวตรงรางวัลนั้นสามสิบเปอร์เซ็นต์เลขสามตัวสลับหรือว่าสามตัวโต๊ดอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
สองตัวท้าย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จังเป็นรางวัลพิเศษ
ซึ่งรางวัลพิเศษนั้นจะสุ่มมาจากคนที่ถูกรางวัลเลขสามตัวเป็นรางวัลพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งรางวัลครับ
แต่ถ้ารางวัลใดในงวดนั้นไม่มีคนถูกรางวัลจะยกยอดไปทบในงวดถัดไป
แล้วถ้างวดถัดไปยังมีคนถูกเงินรางวัลนี้ก็จะยกเป็นรายได้ให้กับรายได้ของแผ่นดินนั่นเองนะครับ
อันนี้ก็เอามาฝากสำหรับนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับ อืม